ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะมีนักเรียนชายเขาทะเลาะกันในห้องเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีฝ่ายหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยถึงขั้นกระดูกแตกหัวบวม
ชายโครงเนี่ยมีรอยจี้สามจุดด้วยคือหนักถึงขั้นต้องผ่าตัด

นี่ค่ะโรงเรียนนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ล่าสุดนะคะ
พ่อของนักเรียนชายที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสนะคะคุณพ่อสมชายนามสมมุตินะคะ
อายุสี่สิบออกมาบอกว่า ผมเนี่ยเป็นพ่อของเด็กที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บในคลิป
ลูกเรียนอยู่มสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราธานีตอนนี้อยู่โรงพยาบาลสุราธานี
เจ็บหนักขนาดไหนพ่อบอกว่าแขนซ้ายหัก ใบหน้าลำตัวช้ำไปหมดนะคะ ครับ
ที่หัวเนี่ยบวมชายโครงขวามีรอยแดงจ้ำสามจุดเหมือนกับรอยจี้อะไรสักอย่างอะ
คุณหมอให้นอนพักฟื้นรอดูอาการที่โรงพยาบาลสุราธานีจนกว่าอาการจะดีขึ้น
คุณพ่อบอกโอ้โหแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
จากการสอบถามเพื่อนลูกนะคะพ่อบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบมกราคมก็คือเมื่อวาน

หยอกล้อกันเอามือตบหัวลูกพ่อสองรอบ
ลูกก็เลยพูดเล่นว่าพาเพื่อนมารุมทำร้ายเอาคืนซะหรอก
คู่กรณีก็เลยโมโหทีนี้ต่อยเลย
เอาเก้าอี้ตีจนล้มลงไปกับพื้น
แล้วก็บังคับให้กราบขอโทษ
หลังจากนั้นใช้กันไกลเป็นกันไกลดัดแปลงอะนะคะ
พกติดตัวมาพยายามจะแทงใส่
แต่โชคดีที่ติดเสื้อทำให้เป็นแค่รอยจ้ำ
รอยแดงที่ชายโครงอะค่ะพ่อบอกว่าหลังเกิดเหตุนะ
ก็เลยให้แม่ค่ะเอาคลิปไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่รับแจ้งความ รออีกสักพักหนึ่งสิบห้าวัน ครับ
รอลูกหายดีก่อนเดี๋ยวค่อยสอบปากคำ อืม
บอกนะบอกว่าตำรวจบอกแบบนี้
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าขอรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แต่ขอให้ลบคลิปออกได้ไหมครับทางญาติของฝั่งนักเรียนที่เป็นคนทำร้ายเขาอะ
ก็ติดต่อไปว่าเดี๋ยวชดใช้ค่าเสียหายให้สามหมื่นยอมความได้ไหม
พ่อบอกไม่ยอมนะคะไม่ยอมความนะคะ
พูดประมาณว่าอ๋อเหตุการณ์แบบเนี้ย
เดี๋ยวก็อยู่สถานพินิษฐ์แค่ไม่กี่วันเดี๋ยวก็ออกมา

พ่อของน้องที่บาดเจ็บเขาเลยบอกว่าไม่ได้อะ
แบบนี้ก็กลัวลูกพ่อจะไม่ปลอดภัย
ไม่กล้าให้กลับไปโรงเรียนเดิมไม่กล้าให้เรียนที่เดิมแล้วด้วย
ย้ายโรงเรียนแน่แต่ก่อนจะย้ายโรงเรียนเอาผิดเพื่อนนักเรียนชาย
อยู่ชั้นเดียวกันที่มาทำร้ายลูกพ่อก่อน
พ่อบอกว่าจะเอาผิดแบบให้ถึงที่สุดเลย
คือถ้าพฤติกรรมเป็นแบบนี้จริงก็ต้องอย่าไปยอม
แสดงว่าไม่เข็ดหลาบ นะแล้วก็ไม่กลัวอะไรเลยนะครับ ถูกต้อง